สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าหลายคนไปท่องเที่ยวบริเวณทางพื้นที่ภาคเหนือมาตามยอดดอยยอดภูเห็นปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณของลมหนาวที่หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมรับมือแล้วครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็คือการปรับตัวของอุณหภูมิร่างกายทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าปัจจัยหลักๆที่
ผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราก็คือนี่แหละครับพายุลูกมหึมาเลยทีเดียวนะครับพายุลูกนี้ถูกสกัดจากลมหนาวไว้นะครับจึงไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปไหนนะครับคาอยู่แถวๆบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ตรงนี้แหละครับซึ่งกำลังความรุนแรงของพายุลูกนี้ครับก็ไปดูดเอากระแสลมที่อยู่รอบๆเนี่ยนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้นะครับแน่นอนก็ไปดูดเอา

เป็นต้นไปเรายังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นมากน้อยแค่ไหนนะครับช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปดเนี่ยนะครับก็เป็นผลพวงมาจากพายุเนี่ยแหละครับที่มีการดูดเอาลมแรงเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราเป็นลมหนาว
หลังจากนี้สิบเก้าต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองเรายังคงได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นอีกระลอกหนึ่ง
คุณผู้ชมสังเกตนี้คือเป็นบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับสีฟ้าจะสังเกตว่าถ้าหากคำนวณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ก็จะพบว่ามีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
นี่คือหลังจากวันที่ สิบเก้า นะครับจะพบว่ามีการแผลลงมาปกคลุมนะครับในบริเวณทางตอนบนนะครับสีฟ้า
คือบริเวณที่มีอากาศเย็นสบายนะครับต่ำกว่า ยี่สิบ องศาก็ยังปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางครับ
เป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง สีน้ำเงินน้ำเงินก็จะค่อยหายไป
ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับว่าสีน้ำเงินจะกลับมาปรากฏให้เราได้เห็นอีกหรือเปล่านะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้นะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ